คุณผู้ชมติดตามความคืบหน้ากรณีที่คนงาน
ร้านขายวัสดุก่อสร้างย่านบางเขนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ที่สุดว่าไปพบเป็นศพนะคือลักษณะที่ถูกฆ่าเนี่ย
ถูกฆ่าแล้วก็เอาศพไปใส่ไว้ในถังน้ำมันสองร้อยลิตร
แล้วก็โบกปูนปิดถามว่าอ้าวแล้วไม่เจอได้ไง
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับถามว่าไปเจอได้ไงเอาเบื้องต้นก่อน
คือผู้ต้องสงสัยคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้าง
ที่ผู้ตายทำงานนั่นแหละเป็นคนลงมือฆ่านะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าของร้านบอกว่าไม่เกี่ยวนะ
เขาไม่มีส่วนรู้เห็นนะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
เบื้องต้นตำรวจพุ่งปมเรื่องของชู้สาวนะฮะ
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะ
ต้องนำรถแบ็คโฮลไปขุดแบบนี้นะ
ความลึกเนี่ยสักประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะคะ
ไปขุดแล้วก็ไปพบว่ามีศพอยู่ในถังน้ำมันสองร้อยลิตร

เมื่อวานนี้ตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการปราบรามพร้อมมูลนิธิปอเต็กตึงค่ะ
นำกำลังไปขุดที่ดินด้านหลังอาหารแห่งหนึ่งริมถนนเทพรัฐ
บางเขนหลังจากที่ได้รับแจ้งจากญาติของผู้ตาย
ก็คือนายอัญชาหนูปฐุมหรือว่าขิกอายุสามสิบแปดปี
ร้านขายวัสดุก่อสร้างหายตัวไปก่อนหน้านี้

ก่อนที่ตำรวจจะสืบสวนจนพบเบาะแสบอกว่า
คนในร้านเนี่ยนะน่าจะรู้เห็นเป็นใจสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
พร้อมนำตัวผู้ที่เกี่ยวข้องไปสอบสวนสอบปากคำขยายผลจนได้ข้อมูลว่า
เห็นคนนำสิ่งของบางอย่างไปฝังไว้ที่หลังร้านอาหารแห่งนี้ที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ใช้รถแบ็คโฮลขุดลงไปความลึกสักประมาณ สามถึงสี่ เมตร
พบว่ามีถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรถูกโบกปูนฝังดิน
กู้ภัยก็ต้องช่วยกันงัดถังปูนนี่แหละค่ะขึ้นมาจนพบว่า
นายขิกเนี่ยที่หายตัวไปเนี่ยนะถูกฆ่าโบกปูนฝังดินอยู่นะคะ
ตำรวจยังพบบัตรประชาชนใบขับขี่แล้วก็เงินจำนวนหนึ่งในตัวนายขิกด้วย
ทีนี้วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะเดินทางไปที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่ง
ซึ่งก็อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปเพียงไม่กี่ร้อยเมตร
ร้านแห่งนี้เป็นร้านที่ผู้ตายทำงานอยู่
พบว่าร้านเนี่ยพอไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมถูกปิดแบบนี้ค่ะหลังเกิดเหตุเนี่ยปิดหายเงียบไปเลยนะ
ทีมข่าวก็พยายามที่จะพูดคุยกับลูกน้องคนหนึ่งภายในร้าน
จนได้เบาะแสข้อมูลบอกว่าคืนวันเกิดเหตุตัวของผู้ตายเนี่ย
ได้นั่งดื่มสุรากับคนที่อยู่ในร้านหลายคนจนมีปัญหาอะไรกันสักอย่าง
ซึ่งตัวเองก็บอกว่าก็ไม่ได้รู้เรื่องเยอะนะเพราะว่าเพิ่งมาทำงานได้ไม่นาน
จนกระทั่งเจ้าของร้านเนี่ยพอหลังเกิดเหตุก็สั่งปิดร้านเป็นการชั่วคราวนะคะ
จากนั้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปต่อค่ะพยายามหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดเนี่ยนะ
สอบถามชาวบ้านที่อยู่ติดกับที่จุดเกิดเหตุทราบว่าผู้ตายเนี่ย เนี่ยตอบคำถามนะว่า
เอ๊ะแล้วไปรู้ได้ไงว่าศพอยู่ในถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตร
แล้วก็ถูกโบกปูนฝังดินอยู่เนี่ยนะ คุณคุณดูสภาพดูสิฝังลงไปในดินนะ
แล้วโบกปูนทับนะแล้วป่าเป็นแบบนี้ใครไปเห็นน่ะ
ใครจะไปเห็นใช่ไหมใครจะไปสงสัยนะคะคำตอบคือเขาบอกว่าผู้ตายเนี่ย
มาเข้าฝันคุณแม่บอกว่าตัวเองถูกฆ่าแล้วก็โบกปูนอยู่หลังร้านอาหารที่จุดเกิดเหตุ
ขอให้แม่ช่วยพาเขาออกไปจากจุดนี้ที
คือตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้นะว่าผู้ตายหายไปอยู่ไหนอย่างไร
รู้แต่ว่าหายตัวไปแม่ของผู้ตายก็เลยไปขอความช่วยเหลือ
ให้ออกตามหาตามที่ลูกตัวเองมาเข้าฝัน
ที่สุดแล้วก็เจอร่างของผู้ตายอยู่บริเวณดังกล่าวจริงค่ะ
ทีนี้ก็เลยเชื่อว่าคนร้ายน่าจะร่วมกันก่อเหตุสักประมาณ สามถึงสี่ คน
เพราะว่ารักษณะการก่อเหตุอุกอาจแบบนี้ไม่น่าจะทำได้เพียงคนคนเดียว
หลังเกิดเหตุคนในร้านก่อสร้าง คุณแม่บอกว่าน่าจะรู้เห็นด้วยหรือเปล่า
แต่ไม่มีใครกล้าที่จะตอบคำถามค่ะ ขณะที่นายวุฒิเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ
ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเจ้าตัวเนี่ย
ตัวเองเนี่ยไปต่างประเทศไม่ได้อยู่ที่ร้านหลังก่อเหตุไม่มีใครให้ข้อมูลกับตัวเองมากมายอะไรนัก
ตอนนั้นก็ยังสงสัยนะคะว่าเอ๊ะคนตายไปหาแฟนหรือเปล่า
แล้วก็ได้ออกตามหาตามที่โรงพยาบาลหรือว่าตามสถานีตำรวจ
เพราะว่าเป็นห่วงตอนนั้นว่าจะเกิดอะไรขึ้น
สาเหตุเนี่ยเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างยืนยันว่าก็น่าจะมาจากเรื่องของปมชู้สาว
เพราะว่าคนตายเคยคบหากับเด็กในร้าน
แล้วก็พี่ชายของนายวุฒิเจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้างเนี่ย
ก็เคยไปคบหากับผู้หญิงคนนี้
นี่แหละก็อาจจะเป็นประเด็นนี้หรือเปล่า
แต่ว่าตัวคุณวุฒิเองซึ่งเป็นเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานต่อไปนะคะ